หลีอยากแจกแจกดวงด่วน
ถามดวงรู้ ถามโชครู้
เพราะฉันคือสิริมงคล

ห้าราศีงานดีมีแรง

เดือนตุลาคม รักหลิ ชอบหลิ
คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลีด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีมังกร
ให้มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
เอ๊ะ รู้สึกคำนี้คุ้นคุ้น
แต่ชาวมังกรจะได้เจอกับสามคำนี้แบบจังจัง
ผ่านงานที่ได้ลงทุนลงแรงสะสมมานาน
จะกลับส่งผลดีในช่วงนี้อย่างแรง

ได้มีเวลาวางแผนชีวิตในอนาคต
จะเป็นการวางแผนที่ทำให้กลับมาเหน็ดเหนื่อยอีกครั้ง
แต่ก็คุ้มค่าที่จะต้องแลกไป

อันดับสี่ราศีมีน
จากช่วงที่ต้องเผชิญต่อความท้าทายในชีวิต

ตอนนี้จะพันให้ชาวมีน
มีโอกาสก้าวหน้าสู่เป้าหมายที่ตัวเองตั้งใจไว้มากขึ้น

มีโอกาสเป็นตัวแทน
ได้ไปดูงานที่ต่างประเทศ

อันดับสามราศีเมทุน

ช่วงนี้ขางานอิสระจะพบเจอกับภาวะคึกคักทางการงาน
มีงานเข้างานออกไล่มาเทมาไม่ขาดสาย
สายอะไรนะหรอ สายไปไหมที่เราจะรักกัน
ฮืมผิดเวลาเอาเป็นว่าชาวเมทุน
อาจจะต้องปรับตัวเล็กน้อยเพื่อเพิ่มโอกาสให้ได้รับงานที่ดี
หากค้าขายก็จะมีสิงโตนำโยก
เฮ้ย ลูกค้านำโชคมาให้
อันดับสองราศีเมษพองหนอยุบหนอ
เมื่อเกิดสติสมาธิแล้วงานจะรุ่งพุ่งทะยาน
ถ้ามีโอกาสเดินทางไปลุยงานที่ต่างประเทศต่างถิ่น
จะทำให้มีพลังเหมือนช่วงที่ได้เริ่มทำงานใหม่ๆ
สนุกกับการทำงานมากขึ้นมีกำลังใจให้กับตัวเองมากขึ้น
มีโอกาสดีที่จะได้ต่อยอดการทำงาน
ให้ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียว
อันดับหนึ่งราศีกรกฎการลงทุนมีความเสี่ยง
แต่ถ้าไม่ลงทุนก็จะไม่ได้อะไรเลย หลีเล่าเอง
ชาวกรกฎช่วงนี้หากลงทุนไม่ว่าจะเป็นลงทุนลงแรง
หรือลงทุนทางด้านทรัพย์สินทำธุรกิจ
จะมีโอกาสประสบความสำเร็จด้านชื่อเสียงหัวปัง
หรือได้ผลกำไรเบอร์ใหญ่มากขอให้ลงมือทำด้วยความมั่นใจ
รับรองว่าดีเลิศประเสริฐเลือกคนคนจังแน่นอน
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีงานดีมีแรง
สะบัดต่อไม่รอละนะเด้อ เดือนตุลาคม
ว้าวไปว้าวมา ข้อยสิอิจฉาแฮง
บะสิไปหาผู้เอ้ยหางานเฮ็ดเพิ่มดีก